จังไดยายหมานบ่มื้อนี้

เก็บให้หนูเลยเด้อหนูอ่านข่าวกันจะเข้า

มาตรวจสอบราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยนะคะ
ในตลอดตลาดสดค่ะ

สะโพกไก่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม

มะม่วงน้ำดอกไม้เอาแบบสุกหวาน

ส้มโชกุลกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท
ช่วงนี้ช่วงนี้ส้มไม่ค่อยแพงเนาะช่วงนี้ว่ะ ช่วงนี้ส้มไม่ค่อยแพง ส่วนเงาะโรงเรียนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท
ค่ะ อันนี้เป็นราคาของวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาปรับขึ้นหรือปรับลดลง
ติดตามได้ในตลอดตลาดสดนะคะ